คุณผู้ชมฮะถ้าเราเดินอยู่ดีแล้วมีคานปูนร่วงหล่นลงมา
คุณผู้ชมฮะยังนึกไม่ออกเลยนะว่าเราจะเจ็บหรือจะตายหรือเปล่านะครับ
นี่มีคลิปวงจรปิดให้เห็นนะว่าคานปูนของอาคารขนส่งผู้โดยสาร
อยู่ถล่มลงมาแบบนี้นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหปูนหล่นลงมาทั้งแท่ง
มอเตอร์ไซค์ยังต้องพังเสียหายแบบนี้คุณคิดดูถ้าคนน่ะ

มอเตอร์ไซค์มาจอดหรือว่าเพิ่งเดินลงมาจากมอเตอร์ไซค์

ไม่เหลือสิปูน คานปูนหนักจะตาย ใช่ฮะ ครับ
ป่านนี้อาจจะไปอยู่โรงพยาบาลหรืออยู่ในโรงนะครับ

ว่าไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยไม่รู้อะไรอยู่ดี
หล่นมาใส่หัวสักวันหนึ่งนะครับ

อาคารดังกล่าวได้รับเงินงบประมาณสนับสนุน

เป็นเงินประมาณสี่สิบเจ็ดล้านบาท

เพื่อสนับสนุนพัฒนายกระดับด้านการบริการการเดินทางของประชาชนนักท่องเที่ยว
ก็เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปีหกศูนย์นะ

ส่งมอบให้เทศบาลตำบลบ้านแพงเข้าไปบริหารจัดการดูแลนะครับ
ทีนี้ก็พูดถึงเรื่องของคลิปนี้และอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็ไปคุยกับประหลัดเทศบาลตำบลบ้านแพงนะครับ
หลัดวินยูเตโพเปิดเผยแบบนี้
บอกว่าตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบแล้วนะครับ
พบว่าคานปูนที่มันร่วงหล่นตามคลิปเนี่ย
เป็นคานปูนที่อยู่ภายนอกอาคาร
สร้างเพื่อเสริมความสวยงามตามหลักสถาปนิกเท่านั้น
นี่แหละคุณคือสร้างเพื่อเสริมความสวยงาม
ความสวยงามแต่ความมั่นคงแข็งแรงและความปลอดภัยอยู่ตรงไหนคะ
ใช่ฮะมันสร้างพร้อมกับโครงสร้างอาคารเดิมหรือเปล่า
หรือไปต่อเติมอะไรหรือเปล่านะฮะ
ดังนั้นก็ต้องมีการตรวจสอบอีกนะครับ
แต่ทีนี้ไอ้ตัวที่มันร่วงหล่นลงมาทางประหลัดบอกแบบนี้
บอกว่าไม่มีผลกระทบกับโครงสร้างหลักของอาคารนะ

อาจจะเกิดจากการเสื่อมสภาพของเหล็กที่ยึดคานปูนเดิม
เห็นไหมคุณมันเป็นลักษณะคานแขวนเนี่ย

ดังนั้นตอนก่อสร้างมันออกแบบไว้หรือเปล่า
สำหรับทำเสริมเพื่อความสวยงามตรงนี้นะครับ
ฟังเสียงประหลัดเทศบาลตำบลหน่อยนะฮะ
การมีรอยร้าวของอาคารคอนกรีต
มันก็เป็นเรื่องปกตินะถ้าเป็นเส้นเล็กน้อย
จริงมันเป็นแค่จริงมันจะทำผนังแค่
ทำผนังยื่นลงมาเพื่อมารับกับไอ้ตัวกันศาสตร์
ทำเพิ่มทำเติมทำมาเสริมแบบนี้
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ปิดกั้นพื้นที่ไม่ให้ประชาชนเข้ามาใช้บริการตรงนี้แล้ว

กรมการขนส่งทางบกแล้วก็เจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบแก้ไขนะครับ
ส่วนรถจักรยานยนต์ของประชาชนนี่คุณ
พังเสียหายสามคันทางเทศบาลก็จะชดใช้ค่าเสียหาย

ยังเปิดใช้งานตามปกติให้บริการประชาชนตามปกตินะครับ

ต้องตรวจสอบดูทั้งอาคารเลยนะส่วนที่ยื่นที่เสริมมาแบบนี้นะครับ